เรื่องราวข่าวสารในช่วงเวลาที่เราผ่านกันมาเนี่ย
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราเล่ากันบ่อยเลยนะ
ถ้าติดตามข่าวสารทางไทยรัฐทีวีคุณจะได้ดูเรื่องของการที่
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่เขามีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
แล้วเขาส่งตัวเพื่อนไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่เขามีเรื่องกันมาทะเลาะกันต่อที่โรงพยาบาล

นี่อย่าได้มาซ่านะที่มหาสารคาม
หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เขาได้รับการถ่ายทอดวิชา

ที่เห็นกันไปเนี่ยเป็นการติวเข้มฝึกซ้อมศิลปะ
การป้องกันตัวแบบยูยิตสู

ยูยิตสู อะยูยิตสูนี่คือศิลปะการป้องกันตัวแบบญี่ปุ่น คืออะไรอะคะ
แล้วเขามีแข่งกันในระดับการแข่งขันระดับนานาชาตินะ ค่ะ
แล้วที่มาสอนเนี่ยไม่ใช่ใครนะเป็นวิทยากรเป็นระดับทีมชาติ
ทีมชาติยูยิสูมาสอนเหล่าบรรดาบุคลากรทางการแพทย์
มีใครบ้างหมอพยาบาลนี่หลักเลย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลต่างเขาก็มาฝึกกันไง
มาฝึกเพื่อที่จะเรียนรู้ป้องกันตัวเอง
นี่คือบรรยากาศในห้องประชุมตักศิลาอาคารผู้ป่วย
นอกชั้นสี่ของโรงพยาบาลมหาสรคาม
จ้า เอาอย่าได้ซ่านะวัยรุ่นทั้งหลาย

เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บว้าวาวู

คุณจะเจอเหล่าบรรดาบุคลากรทางการแพทย์
ที่เขาได้รับการฝึกอยู่ยิตสูมาแล้ว

ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการป้องกันตัวเนี่ย
เขาเป็นโค้ชแล้วก็นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ
เขามาฝึกทักษะการต่อสู้แบบนี้
คือการสอนเนี่ยก็จะเน้นในการป้องกันตัว
คุณดูไหมเห็นไหมการยกศอกขึ้นมา
ศอกมาแบบนี้คือป้องกันตัว
มันตั้งกาดไม่ให้เขาเตะเราได้
มันเป็นกาดที่ปิดทั้งลำบริเวณหูคอ

แล้วท่าทางธรรมะทำไมดูคุณพยาบาล
คุณพยาบาลนี่มีความพยายาม
ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ป้องกันตัวเองแบบนี้นะครับ

ผู้ที่มาสนใจเนี่ยก็มีทั้งแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่นะ

ที่มีโอกาสหรือจำเป็นที่ต้องใช้งานจริง
เขาจะได้เอาไว้ป้องกันตัวเองและจะได้ช่วยกันระงับ
เหตุร้ายที่อาจจะอุ้ยเกิดขึ้นแบบนี้
นี่ท่าทางท่าทางจะไม่ได้เอาไปใช้กับคนร้ายแล้ว
ใช้กับใคร โอ้โห คนที่บ้านเหรอคะ
กลับบอกให้กลับไวทำไมกลับเช้า

ด้วยนะในชีวิตประจำวันเนาะ ไป จะไปอีกไหมจะไปจะไปอีกเหรอเอาเหรอเอาเหรอ นี่หลายคนแบบงงว่าเอ๊ะมันยูยึดสูมันคืออะไร

เป็นศิลปะการป้องกันตัวอีกแบบหนึ่งก็เป็นต้นกำเนิดของยูโดยูโดพัฒนา

แต่ว่าเน้นเรื่องของการเตะต่อยยูโดนี่จะ

นึกภาพสมัยปีหนึ่งเคยเรียนยูโด

อยากให้ผู้หญิงเนี่ยเรียนเรื่องของการป้องกันตัวเอาไว้บ้าง